ท่านผู้ชมครับหยุดยาวสี่วันนี้นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการทำบุญเลยนะ

พรุ่งนี้วันเข้าพรรษา

เราจุงมือท่านผู้ชมไปทำบุญกันดีกว่า

เดี๋ยวไปที่เกี่ยวข้องกับทีมหมูป่ากับถ้ำหลวงก่อน

ใครคิดถึงท่านผู้ว่านโรงศักดิ์รอแป๊บหนึ่ง

วัดพระธาตุดอยวาวตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ

เมื่อช่วงเช้าก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับ
ด้วยพุทธศาสนิกชนนะครับที่มาทำบุญกันนะครับ
มีผู้ปกครองแล้วก็ญาติญาตินะครับ
วันนี้เป็นการทำบุญตักบาทวันอาสานหบูชานะครับ
พระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาว
ท่านก็นำคณะสงฆ์นะครับซึ่งก็รวมทั้งพระเอกพลหรือว่าพระโค้ชเอกนะครับ
แล้วก็สมเนรทีมหมูป่าอีกสิบสามรูปนะฮะอีกสิบเอ็ดรูปนะครับรวมแล้วก็สิบสองรูปนะครับ
ที่มารับบาทจากญาติโยมด้วยนะครับ
ก็มีการเวียนเทียนรอบพระธาตุดอยตุงด้วยนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้มีคนที่มาวัดแน่นกว่าทุกปีเลยนะฮะ

ทีนี้พาไปดูผู้ว่านรงศักดิ์กันหน่อยนะคะตอนนี้อยู่พยาวนะคะ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาติจังหวัด
นำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนชาวจังหวัดพยาว
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูปค่ะ
ที่บริเวณถนนหน้าลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพยาว
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะและถวายเป็นพุทธบูชา
ฝนตกนะคะฝนตกโปรยปลายอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนช่วงเย็นก็มีกิจกรรมการเวียนเทียนทางน้ำ
รอบวัดติโลการามนะคะกลางกว้านพยาวเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะ

เนื่องในวันอาสานหบูชาซึ่งก็มีพระพุทธรูปหินทราย
หลวงพ่อศิลากว้านพยาวอายุกว่าห้าร้อยปี
ดิษฐานประจำวัดนี้นะคะ